สำหรับการจากไปนั่นเองคุณผู้ชม นอกจากนี้ ค่ะแม่เอ๋คู่ชีวิตของนักคอมนะ ก็ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองอะถ่ายรูปคู่กับนักคอมค่ะ พร้อมข้อความที่อ่านแล้วทำน้ำตาไหลเลย มีเนื้อหา ว่าวันนี้ครบหนึ่งร้อยวันแล้วนะ คิดถึงที่สุด รักที่สุด แฮชแท็กเธอที่เป็นพ่อที่ดีที่สุด เอืม อืม ป็นสามีที่สุดยอดมาก รักเธอ นะ โอ้ โห มีแต่ความรักเต็มไปหมดเลยนะคะในรูปนี้ ซึ่งลูกหลานในวงการบันเทิง ค่ะ ไม่ว่าจะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ

คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวของแม่แม่เอ๋ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเลื่อนเลื่อนวันนี้ไปทานก๋วยเตี๋ยวร้าน อ่าแบบนี้ไม่ได้หยาบคายนะคะเป็นชื่อ ร้านของนักเอ่อเมียนักคอม อืม อะไอ้สัตว์ เออ ใช่ค่ะอัน นี้เป็นวลีติดปากของนักคอมนั่นเองนะคะ เอ อ จ้ะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้สัตว์นะคะเออค่ะ ค่ะ อืม อะเดี๋ยวโควิดซาเนาะเดี๋ยว ไปอุดหนุนกันนะคะ อุ้ยพูด แล้วใจใจบางนิดนึง